ตุลานี่แค่ครุ นึกถึงพี่เลนึกถึงนึกถึงขอนไฟเนาะ ขอนไม้มารวมกันครับ
ประธานสภา ก็คือเอาไม้มารวมแล้ว สักพักนึงเริ่มเอาไม้ขีดโยน อืม
พอเริ่มมีนายกปุ๊บทีนี้ไฟกระพือ หลังจากนั้นไฟลาม อืมครั
ไฟลามเสร็จก็งานใหญ่เลย แต่มันอาจจะเป็น ก้อนๆ

แผ่นดินไหว เขื่อนแตก

แล้วก็เรื่องของภูเขาไฟที่ไม่ active มานานแล้วในประเทศไทยด้วยครับ อื
แล้วก็เรื่องของภูเขาไฟที่จะสร้างรอยแยกใหญ่ แถวแดนประดิษฐ์ ค่ะ
มันคือสัญญาณ สัญญาณของอนาคตที่เรียกคำว่าโลกแตก
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกข่าวเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนปีนี้หรือเปล่าแต่มี

ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรัฐประหารมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะครับ

คือต้องบอกก่อนพื้นฐานของประเทศเราเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะวนอยู่ในลูปเนี้ย ไปค่อนข้างนาน อืม
จนกว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเมืองหลวง หรือเปลี่ยนอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนดวง

เหมือนที่สินแสหลายคนก็แนะนำหลายปีก่อนใช่ไหม

ให้กลับไปเป็นสยามสยามอะไรอย่างเงี้ยเหรอสยามประเทศอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

อะไรก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองหลวงก็ได้

นี่เราสองคนไม่ได้บ้าใช่ไหม

เพราะ ว่ามันมันมันดุแล้วมันก็เครียดเหลือเกินนะ

เราสองคนคือไม่ใช่วงในเนาะ

เราสองคนไม่ใช่วงใน ค่ะ
เราคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันจากจากความคิดของเรา

ของหมอปลายก็เอาเสียงกระซิบจากท่านโยมมา บอกแหละ อ่า

มันก็ต้องค่อยๆคิดกันไป
แต่ ยังไงผู้ใหญ่ข้างบนท่านก็ตัดสินใจทุกอย่างอยู่แล้วครับ

หลังจากนี้เห็นเขาบอกว่า ขอเฟดทางการเมืองสักหน่อยอืม
กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรือไม่อย่างไรไม่รู้นะ
หลังจากนี้เขาจะมีบทบาทในอนาคตไหมฮะ

เพราะว่าหนูเรียกว่าคุณลุงสุดที่รักของหนู สุดที่รักของหนู
พักแล้วทุกอย่างจะสวยสงบ ใช่ ครับ อืม ลง
แบบสวย ๆค่ะ คุณทักษิณชินวัตรนะฮะ นะเนี่ยสวยแหละ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าจะกลับบ้านเนี่ยเดือนนี้แหละ
หลังจากวันเกิดหรือก่อนวันเกิดคือ สิบหก กรกฎาคมนะฮะ
หลังจากนี้ดวงคุณทักษิณจะมีบทบาททางการเมือง
หรือไม่อย่างไรเห็นแอดคาราบาวยังแต่งเพลงเลยนะว่า

ก้าวไกลกับเพื่อไทยถึงทะเลาะกัน

ท่านก็พูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ

ใช่ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี้หรือจะอยู่ที่ไหน

ตัวเขาเองฮะท่านยมเห็นภาพไหมว่าคุณทักษิณจะกลับมา
พยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน

แต่ แต่ทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่า
รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า

ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งเพื่อชีวิตตัวเองอืม
และครอบครัวตัวเองก็น่าจะปลอดภัยกว่า
ถ้ากลับมาตัว เองจะไม่ปลอดภัย อืม

เราสองคนถามเพื่อเตือนเพื่อเป็นห่วง ท่านนะ ใช่ ค่ะใช่

ณช่วงเวลานี้ มันยังร้อนแรงอยู่ อืม

วงชีวิตนี้คุณทักษิณชินวัตรจะมีโอกาสกลับมาในประเทศไทยไหม เอ่อ

รออีกสัก สองสาม ปีมีสิทธิ์ค่ะ

กลับมาแบบ บายพาสเหรอฮะ

ไม่ได้กลับมาติดคุกใช่ไหม

คุกจะแตกเหมือนที่เขาบอกกัน คุณทัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ชินวัตรมีโอกาสพาตัวเองไปสู่ตำแหน่ง

อย่างนายกรัฐมนตรีไหมในอนาคต

คุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรนะฮะ
จะมีโอกาสก้าวไปสู่ตำแหน่ง

สูงที่สุดแบบคุณทักษิณชินวัตรไหมฮะ?

เขาบอกตุลามีดาวย้ายใหญ่

คำถามก็คือวงรอบของเดือนตุลา

หนู มองว่า จะเป็นพฤศจิกา นิมิตมา

เริ่มแบบนึกถึงพี่แลนึกถึงนึกถึง
ขอนไฟเนาะ ขอนไม้มารวมกันครับ

ไฟกระพือ หลังจากนั้นไฟลามอืม

ทุกคนที่ออกมาบนถนนก็เอาเบนซินลาดลาดลาด

อาจจะเป็น ก้อนๆ

ไม่รู้อะแต่มันรู้สึกมันมีการ
อย่างนี้มันมีกันอะไรอย่างนี้

คิดว่าคนบ้าสองคนมาคุยกันนะ

ล่าสุดมีแผ่นดินไหวที่พิษณุโลก ค่ะ

ที่มันน่ากลัวก็คือรอยเลือดนี้

ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นนะครับ

บอกในรายการด้วยนะ ใช่ค่ะทั้งแผ่น
แล้วก็เรื่องของภูเขาไฟที่จะสร้างรอยแยกใหญ่ แถวแดนประดิษฐ์อะไรแบบเนี้ย ครับ
ซึ่งรอยแยกตัวเนี้ยค่ะ มันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ บอกเลยว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
เป็นสิ่งที่ต้องระวัง มากๆ ค่ะ อืม
สำหรับประเทศไทยหรือสำหรับสำหรับประเทศเขา

มาหมดเลย ร้าวหมดเลย ใช่

เป็นรอยเลื่อน เดิมแหละแต่มัน แยกกว้างขึ้น โอ้โ ห
มันแยกกว้างขึ้น แล้วก็ความกว้างเนี้ย มัน มันคือสัญญาณ สัญญาณของอนาคตที่เรียกคำว่าโลกแตก ครับ
ปัจจุบันประเทศไทยมีรอยเลื่อนที่มีพลังนะครับ

ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด รอยเลื่อนฮะ
ดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง รอยเลื่อนของมะรุ่ยนะครับ
พาดผ่านสุราษฎร์กระบี่พังงา

ผ่านลำปางแพร่

พาดผ่านกาญจนบุรี ซึ่งอันเนี้ยทำให้เกิดแผ่นดินไหวมาแล้ว

ที่พาดผ่านเชียงรายเชียงใหม่

มันจะมาล้อสิ่งที่ผมกำลังจะถามหมอปลาย

ใช่ เมื่อกี้ มันจะ ล้อกับสิ่งเหล่านี้เลยใช่ไหม?

เพราะฉะนั้นแก้แก้เลยนะ
ไปเช็ค แล้วเอาอะไรก็ได้

ทำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ายังไง

คำถามก็คือสิ่งเหล่านี้มันจะล้อ

อันใกล้ไหม ไม่ได้เหมือนหนัง

เขย่าทั้งจังหวัดล่วงทั้งจังหวัด
ไม่ใช่ อาจจะเป็นแค่บางตึก ครับ

ใช่ค่ะ ใจกลางกรุงเทพไหมฮะ

ไม่ใช่น่าจะเป็นต่างจังหวัด
แล้วก็ระวังระวังมากๆค่ะ

ล้มเพราะมันเหมือนมันทรุดอะค่ะ

เพราะว่า มันมันมันฟักตัวอยู่ข้างใต้ ใช่ ใช่

อาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างเก่าหรืออะไรแบบนี้

ในกรุงเทพยังไม่เห็นขนาดนั้นค่ะ

เป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพและปริมณฑลไหม

เป็นจังหวัดค่อนข้างเก่ามีประวัติศาสตร์

มีทั้งปีนี้และปีหน้าค่ะ

จะพูดว่าสตาร์ทปีเนี้ย ใช่ อืม ไม่

หลังจากนี้ใครจะสร้างอะไรใหม่ก็ต้องระวังเต็ม ตัว อ่า

ลงทุนหน่อยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการแผ่นดินไหวนะ อืม
ในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะค่ะ

คนไทยอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของแผ่นดินไหว

ก็ต้องขอให้ผู้รับเหมาทั้งหลาย
อืม ศึกษาแล้วมาช่วยคนไทย

เราต้องการการช่วยเหลืออะไร ครับน้ำล่ะอันนี้เมื่อกี้หมอ
บอกว่าน้ำจะ มา และข่าว มาแล้วมาแล้วนี่ถ่ายตั้งแต่ต้นปีนะ ค่ะ น้ำมาค่ะน้ำเยอะค่ะ
ใช่ ใช่ ให้ระวังหกจังหวัดเจ็ดจังหวัดเนี่ย หลังจากนี้กรุงเทพจะกลายเป็นทะเล
ไม่เท่าปีนู้นค่ะ แต่ว่ารอบๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนเดิม ค่ะ
คือไม่เข้าใจหนูอันนี้คือความสงสัยส่วนตัว
ทำไม ถึงปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆตลอด
ซ้ำซากนะ ใช่ทำไมไม่ปรับ
แล้วก็ต่อไปน้ำมันก็จะน้อย ดินมันก็จะแล้ง
พืช ผักก็ปลูกไม่ได้ แต่มีเหตุการณ์น้ำท่วม ทำไมล่ะ อืม แปลก
เป็นน้ำท่วมการเมืองหรือเป็นน้ำท่วมจากความเลินเล่อของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องฮะ

ไม่ท่วมขนาดนั้นปีนี้ ค่ะ ครับ ไฟล่ะ
ปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ วันนี้จนถึงกระทั่งสิ้นปีจะมีเหตุการณ์ไฟใหญ่ๆไหม ค่ะ

ไฟป่ามีค่ะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นแต่ต้นไม้ไม่แน่ใจว่าในประเทศหรือนอกประเทศ นะคะแต่ อืม
แต่ว่า แต่ว่าป่าไหม้เนี่ยมีควันขโมงเนี่ยมี แล้วก็ไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มี
หมายถึง เผาป่าอะไร เงี้ยเหรอ เออ อะ
อันป่าเนี่ยเกิดจากฝีมือมนุษย์ เผาแต่ว่ามันลามกับไฟในเมืองต้องใช้คำนี้ ไฟในเมือง ครับ

เป็นจุดสัญลักษณ์แล้วก็เป็นจุดที่ต่างชาติเข้า
มันจะเสียหายเหมือนหลายปีที่ผ่านมาไหมครับ ถ้าเป็นไฟการเมืองเนี่ยท่านยมกระซิบไว้ว่ายังไง เอ่
รอบนี้หนักค่ะ หนักและรุนแรง
หนักกว่ารอบที่แล้วเหรอรอบที่แล้วก็หนักมากนะ
รอบที่แล้วหนักมากรอบที่แล้ว ขอใช้คำนี้ดีกว่ารอบที่แล้วเนี่ย

ยังมีผู้ใหญ่ มากกว่า ผู้ใหญ่ยังรักลูกรักครอบครัว ใช่ป่ะคะยัง นึกถึงอะไรมากกว่า อืมอืมอืมอืม ค่ะ
แต่รอบเนี้ย มันมีแต่ความฮึกเหิมอะ

ใช่ มันเป็นพลังที่แบบจบในรุ่นเรา มันเป็นพลังแบบนี้ เพราะฉะนั้นคือแบบอยากให้มัน soft ที่สุด อื ม
ใช่ แล้วก็อยากให้แก้จากต้นเหตุ เพราะเรารู้แล้วว่าถ้าถ้าต้นเหตุนะมันคืออะไร เรื่องนี้มันก็จะไม่เกิด อืม อืม

แต่สิ่งที่น่าสงสัยสิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันจะมีโรคเอดส์เป็นพาหะนำและหลังจากนั้นโควิดจะ collab กับโรคเอดส์เป็นโรคใหม่เหรอ

ใช่ เนี่ยครับกลางปีแล้วหลังจากนี้มันจะมีโรคอะไรใหม่ๆมา
ก็อยากให้ระวังโรคโรคอดีตอะค่ะ พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช่ อะไรแอืม อหิวา พว
แบบนั้นนะ คะ ใช่ ไข้ รากสาดอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรที่แบบมันเก่าๆมันจะย้อนกลับมาอย่างเงี้ยค่ะท้องเสียท้องร่วง แล้วก็ของที่มาจากเอ่อพวกสัตว์สกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

สัตว์หนูแมลงสาปแมลงวันพวกนี้จะเริ่มทำร้ายคนเยอะขึ้น

ท้องเสียท้องร่วงอาการหนักช็อกตาย

นี่คือโรคใหม่ดูดูท่าทางไม่ค่อยน่ากลัว

ไม่หนักค่ะ แต่ว่ามันก็กระทบหลายๆคน เยอะพอสมควร อืม

อุตสาหกรรมในอาหารท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ ก็

แต่ก็ก็เตือนเลยคือน้ำร้อนความร้อนมันฆ่าเชื้อได้เยอะ
เราสมควรจะต้องระวังในอนาคตอันใกล้ไหมฮะ
คืออย่างที่หนูเคยบอกมัน ติดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันอืม
มันอาจจะกลายเป็นโรคปอดโรคอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่

ไอ้โรคพวกนี้ มันถามว่าน่ากลัวไหม มันเป็นผลระยะยาวแล้วต่อเนื่อง อืม
แต่มันจะถือว่าปลอดภัยกว่าโลกประดิษฐ์ ครับ
ซึ่งโรคประดิษฐ์เนี่ยคิดว่าปีนี้คงยังไม่เจออีก อ่า
แต่ปีหน้ากลางปีเป็นต้นไปไม่แน่
คำว่าสงครามโลก ในแบบหนูกับท่านยม คือสู้กันเป็นเรื่องเป็นราว อืม ค่ะ
แบ่งฝ่ายหาพันธมิตร อ่าต้องเกณฑ์ทหารไปรบ อืม

รอบเนี้ย มันยากที่จะใช้คำว่าสงครามโลก

มันจะใช้เป็นพวก เอ่อชีวภาพ
หรืออาหาร ดิน เชื้อโรค อืม ครับ
ถึงแม้จะสู้กันง่องแง่งง่องแง่งอย่างนั้นนะคะ
แต่เขาแค่แสดงแสยานุภาพของเขา
ไม่ใช่ สู้เพื่อเอาเป็นเอาตาย ค่ะ มันก็เลยดูเป็น อืม ครับ
ว่ามันคือ สงครามโลกขนาด นั้น ใช่ อืมมันเป็นรูปแบบใหม่ อืม
มันอาจจะ ไม่ช่วยจงครึ่มยิงข้ามนู่นยิง ข้ามนี่เอา เรือ ไปปิด อ่าวเอาเครื่องบินไปทิ้งบอมไม่ใช่ ใช่ เออมัน ไม่ใช่ แบบ นั้น
อาจจะมีแบบเออช่วงนี้อาจจะลองทดลองเรือรบ
แต่มันเหมือนการทดลอง ค่ะ

คือตอนนี้รู้สึกว่า

เซียพยายามที่จะกลับขึ้นมา ครับ
แต่อเมริกากลับถดถอย

ถดถอยจนกว่าจะมีผู้นำใหม่
รอบ นั้นน่ะสามารถพูดได้ว่า ใช่

หลายคนเขาเก่งเอาไว้ว่า
สมัยหน้าจะมีประธานาธิบดีของอเมริกา

จะเป็นคนใหม่หน้าใหม่หรือ เป็นคนเก่า ดุดันไหม ไม่เอี่ยมใช่ค่ะ ดุดุมาก ใช่อารมณ์ร้าย
ก็ถึงเป็นที่มาของการปะทะ
ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบไหม ก็เนี่ยค่ะ
เราอาจจะได้รับผลกระทบว่าเราเปิดประเทศให้ ใครเข้ามาพักพิงมากที่สุด ครับ

ก็ กลัวจะเลือกข้างผิด

รัฐบาลตอนนั้นจะเลือกถูกข้าง

อะเรามองสำหรับประชาชน อ่า

แต่ถ้ามองระหว่างการทูต เออ

อย่างหมอปลายบอกว่าตอนนี้ เข้ามาปะปนกับพวกเราแล้ว อืม

หลังจากนี้น้ำหนักของมนุษย์ต่างดาวมันจะมันจะมากขึ้นไหม
ตั้งแต่ที่เราพูดตอนโน้นนะคะ
เอองงเหมือนกัน

ใช่ค่ะก็อืมคือ
คือบอกบอกตรง ว่าด้วยจากหนูและท่าน ยมอืม ครับ

เราเยอะแบบเยอะแบบชัดเจน
คนเห็นเยอะเห็นเยอะจนแบบเอ้ยปลอม

ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะมากขึ้น

ประเทศไทยเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เป็น ค่ะ

ข้าว น้ำ
พืชพันธุ์ผลไม้คือสิ่งที่เขาอยากได้

เขาก็อยากเอาไปปลูกไปทำไปดูไปศึกษาอะไรแบบเนี้ยค่ะ

นี่คือสิ่งที่ท่านยมกระซิบมา

Chapter วงการบันเทิงหน่อยนะครับ
หลายเรื่องต้นปีหมอปลายไทยก็เกิดเหตุการณ์แบบโอ้โห
เต็มไปหมดเลยนะ อย่างเรื่อง เกี่ยวกับทุนสีเทา อืม
เรื่องเกี่ยวกับเว็บการพนันอะไรก็เกิดขึ้นเต็มไปหมดนะครับ
คำถามก็คือหลังจากนี้วงการบันเทิงจะมีเรื่องดีและเรื่องร้ายอะไรบ้างครับที่ต้องระวัง

ปีนี้กับปีหน้า ได้เห็นงานแต่งงานเยอะมาก ครับ อืม
งาน แต่งงานเยอะๆ แล้วก็รูปแบบที่สวยงามเห็นแล้วช่ำชื่นหัวใจมีความสุข ครับครั
แล้วก็วงการบันเทิงไทยจะ ดังระดับโลก อืมอ่า
ดาราจะ ได้ออก ไปส่งออกเยอะ ส่ง ออกเนี่ยเหรอ

นางงามมีชื่อเสียงแต่ยังไม่ได้หนึ่ง

ใช่ค่ะอาจจะห้าคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีงานแต่งมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับข่าวดีนะ

อีกแล้วเหรอ อ่า

ไม่แน่ใจค่ะน่าจะไม่ใช่นะ อืม

สำหรับดาราที่ฟังอยู่ ครับ

ไม่เกิน สี่สิบสอง นะคะ อืม

ใครที่เป็นหอบหืดหรืออะไรที่ผิดปกติ อืม

สอง โรคเครียดโรคซึมเศร้า

เคลียร์ตัวเองให้ดี รักษาตัวเองให้ดี

เป็นการเตือนเพื่อให้ไม่เกิดขึ้นจริง

มีดาราไปพัวพันกับเว็บการพนันกับนู่นกับนี่กับนั่นที่ไม่ถูกกฎหมายไหม
มีค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกข่าวเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนปีนี้หรือเปล่าแต่มี

ช่องมากสีหรือช่องน้อยสี หรือว่าเป็นช่องที่รถติดเยอะ
อันนี้แยกไม่ออกแต่รู้ว่าก็ ก็แฟนเขารวย
ดารามีชื่อเสียงจะติดคุกไหมครับในระยะเวลาอันใกล้เนื่องจากทุนสีเทาเนื่องจากการพนันในออนไลน์อะไรเงี้ยมีไหมฮะในอนาคต
ดูจะมีอีกแต่ไม่เยอะเท่าก่อนหน้า

ติดอีกแน่ ติดยาวไหม? ใช่

และทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสิ่งที่เราคุยกันเพื่อตักเตือนนะครับ ย้ำอีกทีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

นี่คือสิ่งที่เราเตือนเพื่อให้สิ่งต่างๆให้ทุกคนรู้ทันเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับชะตานะครับ
ใช่เราไม่ได้แบบบอกว่ามันจะ เกิดหรือต้องการให้มันเกิดเราต้องการแค่คุยเพื่อไม่ให้มันเกิด เนอะเนอะอ่า